โจรชิงทองที่ร้อยเอ็ดที่เอาทองไปเนี่ยเจ็ดเส้นเนี่ยนะคะ
ล่าสุดคือจับกลุ่มตัวได้แล้ว
โจรรองเท้าแตะเนี่ยปรากฏว่าอายุสิบเก้าเองคุณ

ใช่ค่ะเป็นเยาวชนอยู่แล้วก็บอกว่าที่ทำแบบนี้
เพราะว่าติดหนี้หนี้พนันออนไลน์
ก็เลยเอาทำยังไงล่ะต้องหาตังค์มาใช้เขา
เลยไปชิงทองละกันนี่เห็นไหมคะ

ครบชุดเลยล่ะฮะทั้งชุดที่สวมใส่ในวันดังกล่าว

ใช่แล้วเมื่อวานนี้ตอนบ่ายสองโมงเนี่ย
ทางตำรวจกองปราบส่วนที่กำลังร่วมกับตำรวจภูธรภาค
แล้วก็ชุดสืบสวนสพเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยจับกุมได้
นายเอขอใช้ว่านายเอแล้วกันนะคะอายุสิบเก้าปี
ก็ไปชิงทรัพย์ร้านทองของกลาง

ก็มีเสื้อคุมขาวเสื้อยืดดำกางเกงวอร์ม
อำเภอเมืองนครราชศรีมานะคะ
คุณผู้ชมนี่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนที่ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายบุกเดี่ยวเข้าไป

เสื้อแขนยาวสีขาวนุ่งกางเกงขายาวสีดำ
รองเท้าแตะสะพายเป้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้าน
นี่ค่ะอันนี้คือเป็นภาพเห็นด้านนอกนะ
เขามีมีดยาว บุกเข้ามาในร้านครับ
แล้วก็ขู่เจ้าของร้านขู่พนักงานให้ส่งทอง
ก็เอาทองใส่กระเป๋าแล้วก็วิ่งออกจากร้านไป
ซึ่งเจ็ดเส้นเนี่ยน้ำหนักเนี่ยนะคะคือสิบเอ็ดบาท
ตำรวจก็ต้องเร่งแกะรอยถือว่าตำรวจทำงานเร็วมากเลยนะคะ
เพราะว่าพอหลังจากก่อเหตุวันที่ยี่สิบสี่
ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบแปด นี่เอาตัวมาแถลงข่าวแล้วค่ะ

ทีนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดพลตำรวจตรีไพโรธมังคลาบอกว่า
หลังเกิดเหตุนะก็รีบส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่เลย
ไล่กล้องวงจรปิดจนรู้ว่าตัวคนร้ายคนนี้
นายเอเนี่ยนะหนีมากบดานอยู่ที่โคราช

ทีนี้ตัวนายเอก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
ติดพนันออนไลน์ช่วงที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
คือมันเป็นช่วงปิดเทอมด้วยไงกำลังเรียนอยู่มหกเองอะค่ะ
อยู่ในโรงเรียนชื่อดังของโคราชด้วย
ทีนี้ก็ตัดสินใจนี่นะคะคือตัดสินใจก่อเหตุ
แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเขาโดนตามทวงหนี้พนันออนไลน์
ก็เลยไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้
ก็เลยทำแบบนี้ค่ะแล้วเงินที่ได้มานอกจากไปใช้หนี้แล้วนะ
เขาบอกว่าเขาก็จะเอาเงินนี้ไปเล่นพนันต่อด้วย
พอได้ทองมาปั๊บเจ็ดเส้นก็เอาไปขายที่ร้านทองในตัวเมือง
ได้เงินมาเก้าหมื่นบาทแล้วก็เอาเงินไปใช้หนี้
เอาไปซื้อของต่างเอาไปซื้อโทรศัพท์ไปซื้อแท็บเล็ตจนมาโดนจับนี่แหละค่ะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหานะคะชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธโดยใช้ยานพาหนะ
ในการกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปเพื่อให้พ้นจากการจับกลุ่ม
ก็คุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่อายุสิบเก้าเองทำแบบนี้นี่หมดอนาคตเลยนะคะ นะครับ